ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะครับ
ไปชนจักรยานยนต์ของคุณป้าท่านหนึ่งที่นครนายก
ทีนี้บิ๊กไบท์เขารถใหญ่ค่ะนะครับนี่กล้องวงจรปิดนะฮะ
สามารถเห็นเหตุการณ์นะครับอ่าจะพบว่ารถของคุณป้าเนี่ย
ที่กำลังจะเลี้ยวนะครับ ถูกบิ๊กไบท์ที่น่าจะมาเป็นกลุ่มฮะ
มีคันที่หนึ่งผ่านไปแล้วคันที่สองนี่ครับ โอ้โห
คือซัดตู้มเลยอะนะครับ ฝุ่นเฟิร์นนี่กระจายหมดเลยนะครับ
ก็ทำให้คุณป้าที่ขี่จักรยานยนต์แล้วกำลังจะเลี้ยว
เข้าไปที่ซอยอีกฝั่งหนึ่งเสียชีวิตนะครับ
คุณป้าอายุห้าสิบสี่แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นสายวันนี้
บนถนนสายนครนายกวังรีกิโลเมตรที่เจ็ดถึงแปดหมู่แปด
ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับนี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตไม่ได้นะครับ
นางสังเวียนปุ๋ยกองอายุห้าสิบสี่ปีนะฮะ
คือสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลฉีกขาดตามร่างกายหลายแห่งนะครับ
แขนซ้ายหักมีเลือดออกมาทางหูด้วยนะครับ ส่วนคนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์
ที่เป็นคาวาซากิรุ่น อี อาร์ หก เอ็น ชื่อนายสุรัญยูทองเหลืองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ก็บาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บไหล่ซ้ายหลุดแล้วก็แขนหักนะครับ
อ่าแต่ว่านายสรรยูสวมใส่ชุดกันกระแทกแบบที่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์เขาขี่
เขาใส่กันตอนขี่นะครับก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรไปมากกว่านี้
สามีของ ผู้ตายนะครับบอกว่าภรรยา ขี่รถไปตลาดในตัวเมืองนครนายก
จะไปซื้ออาหารสัตว์กับของใช้ในบ้าน ส่วนตัวสามีนะครับ
เมื่อช่วงสายสายวันนี้ไปทำนามาทราบข่าวเพราะมีคนโทรมาบอกนะฮะ
อ่าซึ่งก็ช่วยเหลืออะไรภรรยาไม่ได้แล้วเสียใจมาก
อยากฝากไปยังคนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์ทั้งหลายว่าให้ขับขี่กันด้วยความระมัดระวังกว่านี้
ส่วนลูกชายของผู้ตายบอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นแม่ตัวเองที่ถูกรถชน
เพราะว่าแม่ออกไปตลาดตามปกติตอนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงดังโครมนะฮะเสียงดังมากรีบวิ่งออกจากบ้านมาดูนะครับ
แล้วก็ต้องตกใจว่ารถที่ชนกันเนี่ยคือแม่ตัวเองถูกชนครับ
ได้ยินเสียงครับเสียงดังครับ ตอนนั้นพี่อยู่อยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ในบ้านครับ บนบ้านครับ แล้วตอนออกมาดูนี่สภาพที่พบแรกเป็นไงบ้างครับ
ก็คือแม่ผมนอนสลบขับมอไซค์ครับ กำลังกำลังจะไปไหนอะครับ
คือกลับมาจากในเมืองครับกับตลาดครับ อืม ที่เกิดเหตุตรงนั้นเป็นหน้าบ้าน
หน้าบ้านครับเข้าบ้านครับ กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านครับ
ก็จากการสอบสวนแล้วก็หลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเห็นชัดเจนคือมีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์เขามากลุ่มนี้ เจ็ดแปด คันด้วยกันนะครับ
จะไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้ากิโลเมตร
ก็ขี่ทิ้งระยะกันมานะแล้วก็คันที่หนึ่งเนี่ยผ่านไป
ก่อนที่คันที่สองนะครับคือคันของนายสรรยูจะชนจักรยานยนต์ของคุณป้าสังเวียนนะครับ
เดี๋ยวจะรอให้นายสรรยูสามารถให้ปากคำได้นะครับตำรวจก็จะนำมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็แจ้งข้อหานะครับแต่เบื้องต้นก็คือแน่นอนว่าขี่รถมาด้วยความเร็วสูงนะอ่า
ของนางสังเวียนนะครับ ผู้สื่อข่าวบอกว่า
ยังไม่มีญาติของหนุ่มคู่กรณีเข้ามาติดต่อพูดคุยหรือว่า
แสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ใช่ค่ะมีข่าวอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์
คือรายวันจริงจริงนะมันอันตรายนะคะถ้าเกิดขี่เร็วอะ